ศิลปินผู้สร้างสรรค์งานปฏิมากรรมจากเหล็ก
คือตอนนั้นมันคิดไม่ออกว่าเราจะทำอะไรดีนะ
สักพักก็ได้ยินเสียงกอกที่หู

แฟนของคุณเนี่ยมีองค์ประทับอยู่
เป็นร่างทรงขององค์พระพิคเนธ
คุณก็เลยเริ่มสร้างหุ่นพระพิคเนต

คุณต้องปลีกวิเวกเลยเปิดบทสวดมนต์นะครับ
ผมจะทำพระพิคเนตที่มีชัยชนะ

เพราะได้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน พระพิฆเนศองค์นี้ได้รับการเคารพนับถือว่าเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงเป็นศาลพระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศ